มาต่อกันที่ความดังแบบฉุดไม่อยู่แล้วนะคะ

สนุกมาก ขอบเวทีมาเลยนะ
และเชื่อว่าหลายคนที่ไปเกาะขอบเวทีมาเนี่ย
ต้องรู้สึกภูมิใจแล้วก็ยินดีกับหนึ่งในสมาชิกที่เป็นสายเลือดไทยแท้
น้องนี่เป็นเด็กบุรีรำนะคะเลือดไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แต่ว่าไปเดบิวต์ไกลถึงเกาหลีก็โด่งดังเป็นพลุแตกแหละตอนนี้
ฮอตแบบฉุดไม่อยู่จริงเลยนะคะ
และไม่ใช่แค่ที่เมืองไทยนะคุณที่น้องโด่งดังเนี่ย

ยอดผู้ติดตามเนี่ยทะลุสิบสามล้านคน

แล้วก็มีนักร้องสาวฮอตอย่างคิมแทยอนเกิลเจเนอเรชั่นตามมาติดอันดับที่สอง

ล้านเก้าแสนแปดหมื่นคน อันนี้ยุคใหม่แล้วก็ต้องเปลี่ยนวงกันบ้างเนาะขณะที่อีกสามสาวอีกสามสาวนะคะเจนนี่โรเซ่แล้วก็จีซูค่ะสมา
ชิกวง Blackpink ฮอตไม่แพ้กันเหมือนกันตามกันมาติดๆนี่แหละอันดับ สาม สี่ ห้า เรียงแถวกันมาเลยนะคะก็ต้องติดตามผลงานของน้องๆกันด้วยคือทุกคนเนี่ยตั้งใจทำกันมากแล้วคุณ

หุยท่าเต้นของเขาแต่ละท่าแต่ละเพลง
แข็งแรงมากแล้วตัวเล็กกันขนาดนี้นะคะ